พาไปดูการแข่งขันเล่นว่าวไทยกันหน่อย
ว่าวไทยอันนี้นะคะมีชื่อว่าว่าวสลาแยค่ะ
เป็นการส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์นะคะ
ศิลปะประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดตรังค่ะ
ว่าวไทยหลากหลายสีสันที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเทศบาลนครตรัง
ที่บริเวณสนามฟุตบอลสนามกีฬาทุ่งแจ้ง

โดยว่าวสลาแยนะคะเป็นว่าวที่ชาวจังหวัดสตูนนิยมเล่น

แต่ว่าวชนิดนี้เริ่มเข้ามาแพร่หลายในจังหวัดตรัง
เมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยนิยมเล่นกันในช่วงตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคม
จนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ
เพราะว่าจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดลมเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้นั่นเอง
คุณลุงชมจำนงนะคะอายุเจ็ดสิบเก้าปี

แล้วก็นำว่าวสลาแยเข้ามาเป็นคนแรก
บอกว่าการแข่งขันว่าวเป็นกีฬาพื้นเมืองเก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง

ยังนับเป็นการละเล่นของชาวบ้านแล้วก็ชาวนา
หลังจากการเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ
พร้อมกับเล่าถึงที่มาของการเล่นว่าวชนิดนี้ในภาคใต้
โดยบอกว่าต้นแบบการเล่นว่าวสลาแยมาจากจังหวัดสตูลค่ะ อ่า เจอที่สตูลแต่ก่อนนั้นผม
ผมก็ชนะหมดที่สงขลาพัทลุง กระบี่ผมก็ชนะ แต่พอมาตอนหลังผมไปเจอที่สตูล เอาสลายใหญ่เนี่ยผมไปเจอว่าวสลายใหญ่เนี่ยผมก็แพ้เขาผมได้ที่สอง
เลยผมก็ขอตัวอย่างมาแล้วก็มาสร้างที่จังหวัดตรังเนี่ย
ก็เลยเผยแพร่กันมาจนถึงบัดนี้
ได้ทำการแข่งขันกันมาจนตลอดทุกวันนี้
การแข่งขันว่าวสลาแยในครั้งนี้นะคะ
มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด ทีม
จากจังหวัดตรังพัทธลุงนครศรีธรรมราชกระบี่และสตูน
โดยใช้ว่าวกว่า หกร้อยเก้าสิบ ตัว

ผมดูลักษณะแล้ว มันต้องโยนขึ้นไปอะ ใช่นี่ไง ค่ะ
ต้องโยนคือปกติแล้วเวลาเล่นว่าวเราจะต้องถือ

แต่อันนี้คือโยนว่าวให้ขึ้นไปสูงที่สุด
แสดงว่าลมต้องแรงมาก มาดูกติกาการแข่งขันกันนะคะ
จะมีการปล่อยว่าวครั้งละห้าตัวห้าสี
เชือกแต่ละเส้นโดยมีเสาหลักเป็นเหล็กค่ะ
ว่าวตัวไหนที่ขึ้นและสามารถตีให้หลักไม้ไผ่ตกลงมาได้ทั้งหมด
โดยจะต้องตั้งฉาก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศา

แต่มีข้อแม้ว่าว่าวตัวนั้นจะต้องอยู่ในท้องฟ้า
ได้นานประมาณสามนาทีด้วย โอ้โห